ในช่วงนี้มาดูเรื่องของประเด็นการเมืองกันบ้างนะคะ
โดยเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมวิชาการค่ะ

โดยนักวิชาการก็ระบุตรงกันค่ะ
ว่าขณะนี้บ้านเมืองของเรานะคะ
จะต้องเพิ่มการตรวจสอบถ่วงดุล
รวมถึงระบบประชาธิปไตยยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรค่ะ
สถาบันพระปกเกล้าจัดประชุมวิชาการ
เรื่องเติมชีวิตคืนชีวาประชาธิปไตย

เข้าร่วมอภิปรายในหัวข้อเดินหน้าประชาธิปไตย
นายสุรชาติบำรุงสุขอาจารย์คณะรัฐศาสตร์

ก็ให้มุมมองคำนิยามประชาธิปไตยไทยในขณะนี้นะคะ
ว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยที่เปลี่ยนผ่านแบบกึ่งกลาง
คือเปลี่ยนผ่านสักระยะก็ถอยหลัง
หรือว่ากำลังสร้างระบอบการปกครองแบบพันทาง
หรือระบบไฮบริดที่ไม่พ้นการปกครองระบบทหาร
โดยเชื่อว่าภายหลังการเลือกตั้งไทย
ก็จะกลับเข้าสู่บรรยากาศที่ไม่ต่างจากปี สองพัน

ว่าการรัฐประหารไม่ได้สร้างประชาธิปไตย
ซึ่งการจะทำให้ประชาธิปไตยสมบูรณ์ได้
จะต้องร่วมสร้างเงื่อนไขในหลายปัจจัยค่ะ
เช่นสร้างการตรวจสอบถ่วงดุล
การกระจายอำนาจ มีธรรมาภิบาล
ให้ภาคประชาสังคมเข้มแข็งนะคะ

ประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย
ก็เห็นว่าประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรม

ไม่ได้ทำให้ประชาธิปไตยอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะ
เพราะว่าจะต้องมีปัจจัยอื่นมาประกอบด้วยค่ะ
ปัจจัยอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการเรียกร้องให้ทางองค์กรอิสระศาลมีความเป็นธรรม
เรียกร้องเสรีภาพของปัจเจกชนรวมถึงชนกลุ่มน้อย
รวมถึงมีกลไกตรวจสอบอำนาจของรัฐด้วยค่ะ
ขณะที่ทางด้านนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย
รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ก็ระบุนะคะว่าขณะนี้ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยถือว่ายังไม่สมบูรณ์
เนื่องจากยังมีความคิดเห็นที่มีความแตกต่างส่งผลให้เกิดความแตกแยก
ดังนั้นประชาชนทุกภาคส่วนจะต้องเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อน
ให้ช่วงเปลี่ยนผ่านนี้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ค่ะ
ขณะเดียวกันก็จะต้องพัฒนาประชาธิปไตยด้วยการปฏิรูปประเทศ
สร้างความรู้สร้างจิตสำนึกให้สังคมให้ประชาชนเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้กำหนดอยู่ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วนะคะ